คุณผู้ชมทีนี้มาดูข่าวใหญ่นะคะที่สังคมยังคงจับตาแล้วก็ไล่ล่ากันอยู่นะคะ
ข่าวดีไกลเพราะว่าหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
สามต้องสงสัยหนึ่งมีสีสองพลเรือนโจรปล้นทองพลตำรวจเอ่อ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
เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมใจเย็นๆตอนนี้เนี่ยวิธีการเสาะหาตัวคนร้ายแน่นอนนะคะว่าต้องลงพื้นที่เรื่องของการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานส่วนท่านนี้ค่ะเริ่มแรกเลยนะคะพลตำรวจตรีณัฐพลสุกรสอนเป็นผู้การจังหวัดลพบุรีเมื่อวานนี้ท่านก็ออกมาแถลงข่าวความคืบหน้าในคดีนี้บอกว่าตอนนี้มีความชัดเจนขึ้นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดเรื่อง
วันนี้เข้าสู่วันที่หกแล้วมีพลเมืองดีและประชาชนเนี่ยให้ความร่วมมือในการส่งข้อมูลแจ้งเบาะแสมาเป็นระยะโดยเฉพาะกล้องวงจรปิดกล้องหน้ารถในเส้นทาง
บายพาร์ทลบบุรีสระบุรีช่วงวันที่เก้ามกราคม
ช่วงสักประมาณสองทุ่มถึงห้าทุ่มในวันเกิดเหตุเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยมีการตีวงนะคะ
ครับผู้ต้องสงสัยมีสามคนด้วยกันมีใครบ้างเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
แต่ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่าตอนนี้ใจเย็นๆยังยืนยันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า
คนร้ายเนี่ยยังอยู่ในประเทศอยู่ในพื้นที่หรือหลบหนีออกไปแล้วนะคะ
เมื่อวานนี้อีกหนึ่งท่านรองพบตรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกชัยวัดเกรดวรชัยก็ลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าของคดีนะคะ
ท่านก็บอกว่าตอนนี้ยืนยันว่ายังไม่มีการจับกลุ่มตัวคนร้าย
ยังไม่มีการออกหมายจับแต่ตำรวจกำลังพยายามทำงานอยู่
ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวต้องมีการแจ้งให้ผู้สื่อข่าวทราบอย่างแน่นอนนะคะ
เพราะฉะนั้นบางเรื่องเอาจริงคุณผู้ชมตำรวจทำงานไปเยอะแล้ว
แนวทางการสืบสวนสอบสวนแต่เราในฐานะสื่อเนี่ยยังพูดได้ไม่เยอะเพราะ
จะไปกระทบต่อรูปคดีและจะทำให้คนร้ายไหวตัวหลบหนีได้ทันนะคะ
ส่วนนอกจากนี้เมื่อวานมีประเด็นข่าวน่าสนใจมากรายงานข่าวจากชุดสืบสวนนะคะ
บอกว่าตอนนี้มีการระบุผู้ต้องสงสัยได้แล้ว คือเป็นสามรายที่เจ้าหน้าที่คือตีกรอบให้มากที่สุดนะคะ
รายแรกเนี่ยเป็นลูกหลานผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ คือลักษณะเนี่ยคือท่าทางคล้ายกันมาก ครับ
ถามว่าอ้าวทำไมอะเพราะแนวทางการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยบอกว่า
น่าจะเป็นเครือญาติผู้มีอิทธิพลระดับท้องถิ่นมีฐานะดี
แต่มีนิสัยชอบยิงปืนที่สำคัญคุณเห็นไหมลักษณะของคนร้ายคือขากระเพลก
ค่ะ เพราะอะไรเพราะว่าผู้ต้องสงสัยรายแรกเนี่ย
เขาเคยประสบอุบัติเหตุรถบิ๊กไบท์พลิกคว่ำเมื่อหลายปีก่อน
ขาเขาเลยเดินกระเพลกกระเพลกส่วนสาเหตุจูงใจในการก่อเหตุเนี่ย
เพราะลูกหลานผู้มีอิทธิพลรายแรกเนี่ย เขาเป็นหนี้พนัน
เป็นหนี้พนันก็เลยคาดว่านี่หรือเปล่าอาจจะเป็นมูลเหตุที่ทำให้มีการไปจี้ชิงทอง
ครับส่วนอีกสองคนคืออีกคนนึงเนี่ย
เป็นอดีตทหารเกณฑ์ตอนนี้กลายเป็นพลเรือนแล้ว
ส่วนคนที่สามเนี่ยที่เป็นผู้ต้องสงสัยคือคนมีสี
นั่นก็คือตำรวจนั่นเอง เพราะฉะนั้นตำรวจบอกว่าก็ต้องมีการตรวจสอบสามคนนี้
แล้วก็เรียกมาสอบปากคำถามว่าสามคนนี้ตำรวจเข้าไปล้อมกรอบได้ยังไง
เขาสืบมาจากกระบอกปืนที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุเดิมทีเดียวเนี่ย
ก็ไปตรวจสอบในพื้นที่ลบบุรีใครครอบครองปืนกระบอกนี้บ้าง
ขนาด เก้า มิลลิเมตร จาก สามร้อย กระบอกเหลือ สิบสาม กระบอกแล้วเหลือ สาม กระบอกในที่สุด
คุณผู้ชมทีนี้เรามีเสียงของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
คุณผู้ชมฟังด้วยนะคะเมื่อวานนี้พลตำรวจเอกชัยวัฒน์เกตวรชัย
ท่านให้สัมภาษณ์ด้วยท่าทีที่ดุดันฟังเสียงท่านหน่อยค่ะ ผมไม่ตัด
สักประเด็นหนึ่งนะครับ ต้องเชื่อตำรวจทำเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นคดีที่สะเทือนขวัญแล้วก็
ประชาชนให้ความสนใจเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะได้ตัวคนร้ายมาเนี่ย
พยานหลักฐานเราต้องพร้อมที่จะสามารถนำคนร้าย ขึ้นฟ้องศาลได้
คนร้ายเนี่ย เขาก็เฝ้าดูผมอยู่นะ พูดอะไรไปนี่เขาก็รู้
ไม่เป็นไรปล่อยเข้ากบดาน เดี๋ยวผมจะตามเขาเอง นี่แหละค่ะ
เดี๋ยวเราจะตามก็คือตำรวจก็ทำงานกันอย่างเต็มที่
แต่สิ่งสำคัญคือพยานหลักฐานเป็นเรื่องสำคัญมากที่จะไปพิสูจน์กันในชั้นศาล
เพราะฉะนั้นเรื่องของการออกหมายจับต่างหรือการต่อสู้คดีในชั้นศาล
หลักฐานต้องรัดกลุ่มต้องหนาแน่นมิฉะนั้นแล้ว
ถ้าเกิดว่าตำรวจรวบรวมสำนวนแล้วไม่หนาแน่นส่งอัยการ
อายการอาจจะไม่สั่งฟ้องก็ได้นะคะก็เดี๋ยวใจเย็น
รอตำรวจทำงานนะคะ ข่าวนี้ติดตามในทุกช่วงข่าวของทางไทยรัฐทีวี
เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้นะครับ รอตำรวจติดตามตัวนะคะแต่ว่า